ต้องขอแสดงความเสียใจก่อนเลยเพราะว่าเป็นทุกขลาภ
อย่างที่ตอนเปิดรายการเราพูดไป
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบปีถูกลอตเตอรี่

สองแสนบาทคุณผู้ชมครับ

ผู้เสียชีวิตคือนายภัยบูลชนะขันอายุสี่สิบปีครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่งสามเก้า หมู่สี่
ตะบนหนองไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะฮะ
แต่ว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะ
ในห้องมีขวดเบียร์นะครับ

เป็นกองอะพูดว่าเป็นกองก็ได้นี่ฮะ

สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากไตวายเฉียบพลันครับ
จึงนำศพส่งโรงพยาบาลบังละมุง
นางอ้อมดุลยะลาอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
หลังจากออกรางวัลลูกชายโทรมาบอก นะฮะ
ว่าถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะแม่

ด้วยความเป็นห่วงบอกลูกชาย
เนี่ยครับส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะเตือนแบบนี้
บอกลูกระวังนะ

เขาว่าเราจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะ

ไม่ได้คิด เหมือนเป็นเตือนอะเนาะ
คือเตือนว่าเออระวังนะเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะ
อะไรของจะหายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่คิดว่าจะเป็นการสูญเสียลูกชายครับ

ผมถูกผมถูกในลอตเตอรี่ ครับ
แม่อ้อมร้องไห้แบบนี้
คุณผู้ชมครับแม่อ้อมบอกว่า

ลูกเอ้ยเหล้าเบียร์น่ะลดละเลิกลูก

คือพอได้รางวัลนี้มาเนี่ย
เดี๋ยวถ้าไปขึ้นเงินเนี่ยแม่บอกเดี๋ยวจะ
เอาล่ะส่วนหนึ่งเอาไปจัดการศพ

แม่บอกไม่อยากใช้เงินจำนวนนี้

มีหลายหลายอย่างที่เป็นอุทาหรณ์ ครับ

โรคประจำตัวมีโรคประจำตัวไหม

หมั่นตรวจให้สม่ำเสมอดีกว่านะครับ ใช่ค่ะ
สุขภาพประจำปีย้ำนะว่ายังไงก็ต้องตรวจ

ถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยตรงไหนก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะ